เรื่องราวของการประชุมความพร้อมนะครับ

รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็บอกว่าอยู่ในขั้นตอนของการทำแผน
เสนองบกับทางคณะรัฐมนตรีคาดว่าจะทราบผลในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้
ก่อนจะเสนอกับทางดอลน่าสปอร์ตฝ่ายลิขสิทธิ์เพื่อเซ็นสัญญา สาม ปี ปีละ สองร้อยแปดสิบ ล้านบาท
เป็นสนามสุดท้ายนะครับที่ ยี่สิบสอง ต่อจากรัสเซียที่เพิ่มเข้ามา